มาดูเรื่องราวของสุนัขกัดเจ้าของ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ผู้ที่เป็นพ่อกับลูกชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
ถูกกัดเข้าที่หน้าอกแล้วก็แขนขวาจนเวอะหวะเลยนะฮะ
เป็นสุนัขพันธุแล้วครับพิษบูเทอเรียฮะ
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะ
ก็เข้าไปที่บ้านหลังนี้นะครับที่อำเภอตำบลบางรักพัฒนา
อำเภอบางบัวทองในหมู่บ้านบางบัวทองเนี่ยนะครับ

กระโดดกัดนายสมสกุลกันม่วงอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของแล้วก็ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ดูสิค่อยที่จะดูสิ
สลบหรือยังหลับหรือยัง

ไม่แน่ใจนะเจ้าหน้าที่ก็ค่อยอุ้มมาแบบนี้
หลังจากที่สิ้นฤทธิ์แล้วจริงเขาก็เป็นสัตว์นะเนาะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำเจ้าของบ้านทั้งสองคน
พ่อลูกส่งโรงพยาบาลบางบัวทองเพื่อรักษาเบื้องต้นปลอดภัยแล้ว
หลังจากที่ถูกกัดที่ทั้งหน้าอกแล้วก็ที่แขนขาเนี่ยนะครับ
เจ้าของบ้านเล่าว่าสุนัขตัวนี้ชื่อเจ้ายูโร
กันมาตั้งแต่อายุสี่เดือนตัวนี้น้อยตัวเล็กเท่านั้นเอง
ตอนนี้อายุห้าขวบแล้วนะครับ
ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับลูกสาววัยสิบสี่ปี
จู่เจ้ายูโรก็กระโดดขย่ำตัวเอง
เมื่อลูกชายวัยสิบเจ็ดปีเห็นก็พยายามเข้าไปช่วย
แต่ก็ไม่รอดแล้วฮะไม่สามารถที่สู้ความแข็งแกร่งของเจ้ายูโรได้
ก็เลยถูกกัดบาดเจ็บไปทั้งคู่แล้วครับ
ผู้เป็นพ่อก็เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วนะครับ
คนเลี้ยงและคนให้อาหารสุนัขตั้งแต่เล็กเนี่ย
ก็คือลูกสาววัยสิบสี่ปีนะครับ
สุนัขเลยอาจจะนึกว่ามาทำร้ายลูกสาวใช่ไหมฮะ

เขารักกันเขาก็เลยมาช่วยลูกสาวนะครับ
ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะปกป้องนายนะครับ
ตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวด้วย
แล้วก็อาจจะทำให้สุนัขเกิดการคลุ้มคลั่งได้
เจ้าหน้าที่ก็มีการเตือนภัยกันด้วยนะครับ
สำหรับผู้ที่เลี้ยงสุนัขพันธุต่างให้ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับ
สุนัขมีเขาธรรมชาติแบบนี้คุณ
หนึ่งถ้าเราไม่ทำตัวเป็นนายเขา

และเมื่อไหร่ที่ที่แบบเขาต้องการเป็นใหญ่เนี่ยเขาจะแสดงพลังอำนาจออกมาเป็นใหญ่ ดังนั้นเขาถึงบอกว่าเจ้านายเจ้าของที่รักสุนัขเนี่ยบางครั้ง

เขาบอกว่าจะต้องมีอำนาจอยู่เหนือเขา
เพื่อที่จะควบคุมได้ในทุกสถานการณ์

เวลาเล่นนะบางทีนะเล่นกับสัตว์เหล่านี้
บางทีอย่าตัวจ๋องแล้วก็ไปนั่งเล่นกับเขา

นี่เป็นหลักการนะเอาจริงหลักการเลี้ยงสุนัขนะฮะ